ที่สวีเดนค่ะเขาจัดงานเทศกาลไทยนะคะ
ซึ่งก็จะมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมที่ดีงามของไทย
เป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ
และที่สำคัญนะคะก็เป็นการกระตุ้นรณรงค์ให้ชาวสวีเดนมาเที่ยวไทยมากขึ้นด้วย
ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน
สำนักงานเศรษฐกิจการลงทุนสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศ
งานนี้จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นครั้งที่สามแล้วค่ะจัดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ภายในงานนี้นะคะก็จะมีการแสดงของคณะนาตสินจากกระทรวงวัฒนธรรม
ซึ่งทุกการแสดงก็สร้างความประทับใจให้กับผู้ชมนะคะ
นี่เลยนะคะก็ฟาดแข้งกันข้ามประเทศแบบนี้แหละ
นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีการออกร้านจำหน่ายสินค้าอาหารไทยกว่า ยี่สิบ ร้าน
ทั้งอาหารเครื่องปรุงผักผลไม้ร้านนวดไทยนะคะ
งานนี้โอ้คุณรัฐเก้าก็นำทีมศิลปินไปโชว์ไปแสดงเต็มที่เลย
ผู้ที่มาร่วมงานงานนี้นะคะคาดว่าไม่ต่ำกว่าแสนคนเลยล่ะค่ะ
ส่วนที่บูธการบินไทยนะคะยังมีการฉลองครบรอบ สามสิบ ปี
การเปิดจุดบินมายังกรุงซ็อกโฮมด้วย
โดยมีนายวิรุธรุจิพงศ์ผู้จัดการทั่วไป
บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนสำนักงานซ็อกโฮม
ได้กล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติจากประเทศไทยและจากสวีเดนที่มาร่วมยินดีนะคะ
ส่วนทางด้านนายเกียรติคุณชาติประเสริฐเอกอัครราชทูตณกรุงสต็อกโฮล์ม
ก็เปิดเผยว่างานนี้เป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศไทย
ศิลปะวัฒนธรรมนวัตกรรมและอาหารไทย
เพื่อกระตุ้นรณรงค์ให้ชาวสวีเดนนั้นอยากไปท่องเที่ยวเมืองไทยกันมากขึ้นค่ะ